ทนายรณรงค์แก้วเพชร วิดีโอคอลคุยกับอาจารย์หมอท่านหนึ่ง เป็นคุณหมอด้านนิติเวชจากมสว. ค่ะ อ่า
เป็นเกล็ดเลือดที่อยู่ที่แผลของคุณตังโม
โอ้โหทีนี้คนก็มองว่าเฮ้ยหรือมันจะกลายเป็น
ไม่ใช่อุบัติเหตุเลยนะจะเป็นฆาตกรรมหรือเปล่า
ร้อนถึงคุณหญิงพรทิพย์ต้องออกมาชี้แจง
แต่ว่าก่อนอื่นย้อนไปดูคลิปการพูดคุย
ระหว่างทนายรณรงค์กับอาจารย์หมอท่านนี้หน่อยครับ เมื่อครู่นี้ที่อาจารย์ผมเลยนะ อาจารย์ผู้ใหญ่นะแกเกษียณแล้วแกก็โทรมาเพราะว่าแก เพิ่งฟังข่าวไปว่าหลังจากที่มีการผ่าชันสูตรรอบสองอะนะ อาจารย์พรทิพย์แกออกมาข้างนอกแล้วเนี่ยแกมีให้สัมภาษณ์สื่อแล้วแกพูดชัดเจนอยู่ประโยคนึง แกบอกว่ามันมีคอตเลือดคือคือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือก้อนเเออเออเออ อืม อืม ลือดนะ เป็นก้อนเลือดเนี่ยเอ่อติดอยู่ที่บาดแผล อืม

ด้านซ้ายที่เห็นก็คือทนายรณรงค์แก้วเพชรครับ

คือหมอหมูหรือว่ารองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี
ท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์

ทั้งคู่เนี่ยพูดถึงเรื่องคอตเลือดหรือว่าก้อนเลือดที่ติดอยู่กับแผล
ขาข้างขวาของคุณตังโม
ซึ่งคุณหมอหมูเนี่ยนะครับอ้างอิงจากการให้สัมภาษณ์กับสื่อ
ของแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน
ที่ปรึกษาในการชนสูตรรอบสองแล้วก็เป็นผู้สังเกตการณ์ด้วย
การมีก้อนเลือดติดอยู่ย่อมแสดงว่าแผลเกิดบนเรือหรือว่าบนบก
เป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดแผลในน้ำ
เพราะเลือดจะละลายไม่เป็นก้อนเลือดติดอยู่ที่แผล
ซึ่งถ้าหากข้อมูลนี้เป็นเรื่องจริง

จากเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยมันจะกลายเป็นฆาตกรรมเอาได้ครับ
แล้วสืบเนื่องจากคลิปพูดคุยตัวนี้นะฮะ
คุณหมอพรทิพย์อยู่เฉยไม่ได้ครับ
ล่าสุดท่านโพสต์ข้อความชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กเลย

แจ้งว่าเมื่อคืนมีคนส่งคลิปนี้มาให้ดูหลายคน
งงว่าเอาอะไรมาจากไหนพูดกันเป็นตุเป็นตะ
ตอนนี้บอกเบื้องต้นว่าไม่ได้พูดอะไรกับใครเช่นในคลิปเลย
แล้วคุณหมอก็พูดถึงว่ารู้จักเกมกระซิบไหม

เหมือนคนแรกฟังอย่างหนึ่งมา
แล้วส่งสารต่อไปแต่ฟังทีแรกอาจจะฟังไม่ชัด
ไปเติมความรู้สึกส่วนตัวหรือว่าเติมความเข้าใจส่วนตัวเข้าไปอีกทีนี้
ผ่านไปสามปากห้าปากเนี่ยสารมันเปลี่ยนไปแล้ว

นี่แหละคุณหญิงพรทิพย์ก็บอกไว้แบบนั้นนะครับ
พร้อมทิ้งท้ายด้วยว่าใครทำอะไรย่อมได้เช่นนั้น
ฝากถึงทุกคนที่พาดพิงกรุณาทบทวนด้วย
วิดีโอคอลไปสอบถามคุณหญิงหมอพรทิพย์เลยไปฟังเธอหน่อยครับ
น่าจะเป็นการฟังต่อต่อกันแล้วแล้วก็ ตัดคำพูดบางอย่างไป
ถ้าถามว่าเรื่องจริงคืออะไร หมอได้บอกให้ฟังว่า
ในการตรวจสอบครั้งที่หนึ่งของแพทย์นิติเวชของสถาบันนิติเวช
เจอก้อนเลือดที่ขาซ้าย ไม่ได้อยู่ตรงบริเวณแผลค่ะ ค่ะ
มันเป็นรอยช้ำนะคะแล้วก็ได้บอกว่ามีบาดแผลที่ขาอีกหลายแห่ง
โดยเฉพาะแผลที่มีลักษณะเฉพาะที่น่าจะหาได้ว่าโดนอะไร
แล้วก็ไม่ได้พูดเรื่องฆาตกรรม
คือทางคุณหมอพรทิพย์ก็บอกว่าก็ไม่ได้ติดใจอะไรกับเรื่องนี้นะ
แล้วก็บุคคลดังกล่าวที่พูดในคลิปก็ไม่ได้ติดใจอะไร
ติดต่อเข้ามาขอโทษแล้วด้วยนะครับ
แต่ทีนี้ฟังทางคุณหมออาจารย์หมูแห่งมศวเนี่ย

สรุปแล้วคุณหมอพรทิพย์ไม่ได้ยืนยันนะคะว่าเหตุการณ์ดังกล่าว
เป็นเหตุการณ์ฆาตกรรม ค่ะ ครับ คุณผู้ชมน้องปุ้ย